เราให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบรรยากาศสดๆนะคะ
ที่หน้าจอตอนนี้ที่บริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงนะคะ
นี่ค่ะ ฮะ คือด้านบนเนี่ยคือบรรยากาศของบนถนนนะฮะ
แต่ตอนนี้ผู้ชุมนุมไปอยู่กันตรงใต้ของทางด่วน
แล้วก็มีบางส่วนพอฝนซาก็ออกมาบนถนนแบบนี้ฮะ
มนวันนะคะธรรมพักดีค่ะติดตามสถานการณ์อยู่ที่นั่นค่ะ
เชิญค่ะค่ะกลับมาดูความเคลื่อนไหวที่บริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูมุมที่ใกล้ที่สุดนะคะสำหรับอ่า
การติดตามความเคลื่อนไหวนะคะของทางด้านกลุ่มอ่า
หรือว่าการจัดชุมนุมคาร์ม็อบนะคะเดี๋ยวช่างภาพของเราจะไปอยู่ในจุดที่ปลอด
ถ่ายเพื่อบันทึกภาพนะคะเพราะว่าหลังตู้
เทนเนอร์ที่ อยู่กึ่งกลางระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็ถือว่าเป็นแนวประทะนะคะที่ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญเลยทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้เห็นภาพในตอนนี้นะคะที่ทาง

กำลังพยายามที่จะฝ่าแนวกั้นนะคะ
ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปนะคะซึ่งเราจะเห็นได้ว่า

เบื้องหน้านั้นนะคะก็จะเป็น

สำหรับแนวของเจ้าหน้าที่แล้วก็แนวของตู้บารีเออร์ค่ะ
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมถ้ามองด้วยสายตาขณะนี้นะคะ
มีการไปออกันอยู่ที่
บริเวณด้านหน้าตู้คอนเทนเนอร์นะคะ
แล้วก็ยังไม่ทราบชัดเจนว่ามีการกระทำการใดบ้างนะคะอยู่หน้าตู้คอนเทนเนอร์
แต่ที่แน่ตอนนี้ค่ะกำลังกรูกลับเข้ามา ทางฝั่งของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
สังเกตได้ว่าทางตำรวจนะคะมีการยิงแก๊สน้ำตา ลงมาจากบนทางด่วนนะคะ
บนทางด่วนข้ามแยกดินแดง ทำให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
พยายามที่จะปาประทัดยักษ์ขึ้นไปบนทางด่วน ตลอดกว่าครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ
แต่ดูเหมือนว่าการพยายามที่จะยับยั้งกลุ่มผู้ชุมนุม
ไม่ให้ไปทางถนนวิภาวดีรังสิตนั้น
กว่าครึ่งชั่วโมงแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะข้ามเครื่องกีดขวาง

มีตำรวจยิงแก๊สน้ำตาจากบนทางด่วน
แล้วบนทางด่วนรถยังวิ่งได้ไหมฮะคุณวรพร
เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนพร้อมด้วยปืนยิงแก๊สน้ำตาแล้วก็กระสุนยางไปประจำ

มีความพยายามจะปีนข้าม ตู้คอนเทนเนอร์ไป
แต่ว่าด้านหลังเนี่ยมีกำลังตำรวจนะฮะ
ก็ตู้คอนเทนเนอร์จะอยู่ระหว่างกลางนะคะ
ระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกับทางเจ้าหน้าที่
นักข่าวก็อยู่ด้านหลังทางตู้คอนเทนเนอร์ด้วย
ยังฝ่าเข้ามาไม่ได้นะคะ